สระบุรีขออภัยนะคะที่จังหวัดสระบุรีถูกแล้วนะ
ถูกแล้วครับ ไล่นะคะ แต่ว่าที่
เมื่อกี้ที่สะแก้ว สะแก้วสะแก้วไล่
แต่ว่าที่นครพนมเรียก อ่าเรียกอะไร
เรียกผีบรรพบุรุษ มาช่วยเรื่องของปัญหาสภาพภัยแล้ง อ๋อ
ที่ตอนนี้มาเร็วและรุนแรงค่ะ
ภาพที่เห็นนี่ก็คือผีบรรพบรุษนะคะ
ผีปู่ตาที่กำลังฟ้อนรำตามจังหวะพื้นเมือง
ในพิธีกรรมโบราณขอฟ้าขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล
หรือที่ชาวบ้านชนเผ่าไทยย้อบ้านใหม่วังเสื่อม
อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมเรียกว่า
ประเพณีเลี้ยงผีหมอนะคะ
ซึ่งก็เป็นพิธีบวงสวงผีบรรพบรุษ
รวมถึงผีสางเทวดาอารักษ์ผีปู่ตา
ที่ชาวบ้านนั้นนับถือหวังโดนบันดาล
ให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาล
แล้วก็ช่วยให้มีน้ำใช้ตลอดหน้าแรงนี้นะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อในหนึ่งภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ
เขาเรียกว่าเรียกขวัญและกำลังใจด้วย
ใช่ค่ะสำหรับประเพณีเลี้ยงผีหมอในปีนี้นะคะ
ปกติแล้วก็จะจัดขึ้นทุกปีนี่แหละ
ช่วงต้นเข้าเตรียมที่จะเข้าฤดูร้อน
ก็คือมีนาคมเมษายนนะคะ
งานนี้ก็มีแม่หมอหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าผีหมอ
เป็นร่างทรงที่สามารถสื่อสารกับผีสางเทวดาได้
จากหมู่บ้านต่างมารวมตัวกันค่ะ
ประกอบพิธีคารวบูชาบวงสวงถวายเครื่องเส้นไหว้นะคะ
ก็ประกอบไปด้วยข้าวปลาอาหารทั้งขาวแล้วก็หวานค่ะ
ก่อนที่จะมีการประกอบพิธีตามความเชื่อ
ก็จะอัญเชิญเทวดาผีบรรพบรุษ
รวมถึงผีปู่ตามารับเครื่องเส้นไหว้
จากนั้นค่ะอันเชิญผีบรรพบรุษผีปู่ตาร่วมฟ้อนรำตามจังหวะดนตรีพื้นบ้านแบบนี้นะคะ

พิธีกรรมยังสามารถเสี่ยงทายทำนายทายทักดวงชะตา
หรือว่าทำนายในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศไปด้วยนะคะ
ไปจนถึงการเสี่ยงทายเพื่อที่จะหาสาเหตุอาการของผู้เจ็บป่วยภายในชุมชนด้วยค่ะ
ชุมชนก็มีพิธีกรรมแบบนี้นะคะ
เป็นอย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปเรียกขวัญเรียกกำลังใจกันหน่อย
ใช่ครับบางทีชาวนาก้มหน้าดูผืนนาโอ้โหแตกระแหงแห้งแรง
ต้นข้าวยืนต้นตายแบบนี้ก็โอ้โหหมดกำลังใจกันนะครับ